ปรากฏว่าได้ยินเสียงเป็นเสียงปริศนาของผู้ชาย

ว่าช่วยมาเอาฉันออกจากใต้เมนที

ใช่ค่ะได้ยินแบบนี้อยู่สามคืน
หลวงตาตัดสินใจเดินไปดูหน่อยซิตามเสียงที่ได้ยินนะนะ
ปรากฏว่าพอไปดูใต้เมนเจอโครงกระดูกมนุษย์จริงคุณผู้ชมค่ะ
โครงกระดูกอยู่ในกระสอบนะ ใช่ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดเกาะกลางที่หมู่ สิบเอ็ด
อำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรีนะคะ
ซึ่งพระลูกวัดไปพบโครงกระดูกอยู่ในกระสอบหรือว่าอยู่ในถุงปุ๋ย
ซึ่งอยู่ใต้เมนก็ต้องรีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่มาชนะสูตรแล้วนะเป็นกระดูกมนุษย์
แล้วมีชิ้นส่วนสมบูรณ์ครบทุกส่วนเลยค่ะ
เมื่อเช้านี้กองพิสูจน์หลักฐานก็เก็บหลักฐานต่างเพิ่มเติม
ทีนี้ก็ต้องมาคุยกับหลวงตาที่พบโครงกระดูกเป็นคนแรกหน่อยค่ะ
หลวงตาสมพงศ์ขันติพโรอายุหกสิบเก้าปีนะคะ
หลวงตาเล่าให้ฟังว่าเนี่ย หลวงตากำลังจะจำวัดอยู่ในกุฏิ
แล้วได้ยินเสียงเป็นเสียงปริศนาของผู้ชายมาเรียกเสียงสั่นหน่อย
บอกว่าช่วยนำกระดูกออกมาทีอยากไปเกิด
แล้วก็บอกให้หลวงตาทำบุญกรวดน้ำให้ด้วย
ทีนี้พอหลวงตาได้ยินแบบนี้อยู่สามคืนติดกัน
หลวงตาก็เลยตัดสินใจเดินไปดูที่ใต้เมน
ตามที่ที่ได้ยินเสียงเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าได้เจอกระสอบปุ๋ยมัดปากถุงด้วยเชือก
แกะออกดูตกใจสิคะเพราะว่าเจอเป็นโครงกระดูกมนุษย์แบบนี้ค่ะ
มีเสียงผู้ชายเลยเนอะครับมาเข้าฝันหรือมาเรียกข้างกุฏิครับ

กุฏิของตาเนี่ยอยู่ใกล้ๆเมนนะ

แต่พอดีครูเขาอยู่ตรงนั้นผมก็ไปปรึกษากับครู
ให้เด็กเขาไปช่วยเอารถออก
มีข้างเหลืองอ๋อน้ำตามาล้างก่อนเนอะ
มาล้างก่อนเอาค่อยจุดทูบจุดเทียนบอกเขา
นี่แหละคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
ก็ไปที่วัดเกาะกลางที่สระบุรี
ไปเจอกับสับปะเหลอค่ะนายจักษีดีรอด
ทีนี้สับปะเหร่อเนี่ยพาผู้สื่อข่าวบอกว่าเดินตามมาเลยเดินตามมาเลย
พาไปดูจุดที่พบโครงกระดูก

บอกว่าเนี่ยเป็นสับปะเหลอมายี่สิบกว่าปีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย
แล้วก็อธิบายให้ฟังว่าที่เมนนี้จะมีประตูสองชั้น
เวลาที่เขาจัดงานเผาศพเนี่ยจะอยู่แค่ชั้นนอก
ส่วนชั้นในลึกเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นประตูเหล็กทึบ

แล้วจุดที่พบโครงกระดูกคือหลังประตูชั้นใน
ทีนี้สับปะเหลอก็คาดว่าคนที่เอาโครงกระดูกมาไว้
คนที่เอา พวกกระดูกต่างเหล่านี้มาไว้เนี่ย
น่าจะเป็นคนที่รู้ทางเข้าใต้ถุนเมนอย่างแน่นอน
แล้วกระดูกมันใส่มาในถุงปุ๋ยวางบนรถวิวแชร์เก่า
แล้วไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารถวิวแชร์เก่ามาได้ยังไง

ผมยังไม่เคยเห็นวิวแชร์มาก่อนเลย
ทีนี้ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมด้วย
บอกว่าก่อนหน้านี้นะคะวัยรุ่นในพื้นที่ที่เขาเข้ามาที่วัดเนี่ย
ก็เคยเข้ามา เสพเหมือนกับน่าจะเสพยาแหละ
เพราะว่าเคยเจออุปกรณ์เสพยาเสพติดตกอยู่ใต้ถุนเมนหลายครั้ง

เนี่ยเอาวิวแชร์เก่าๆคันนี้มาให้นักข่าวได้ดูด้วยนะคะ
ทีนี้ทางผู้กำกับสพนแคร์บอกว่า
จนถึงตอนนี้ยังไม่มีคนในพื้นที่มาแจ้งว่ามีบุคคลศูนย์หาย
ก็เลยต้องมอบร่างก็คือโครงกระดูก
ให้กับกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิต
ที่ปทุมธานีก่อนเพื่อที่จะตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียดเพื่อให้ทราบว่าโครงกระดูกนี้เป็นของผู้ชายผู้หญิงเป็นของใครแล้วก็จะประสานไปที่สภ.ต่างๆด้วยว่าแต่ละสภ.ใน
ที่เนี่ยมีการแจ้งคนหายไหมหรือถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามข่าวสารนี้อยู่แล้วมีญาติหายอยู่ในพื้นที่เนี่ยนะคะ
ก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่สภ.หนองแคเลยนะคะ